มาดูเรื่องนี้คลิปนี้จ้า
คุณเคยได้ยินคำว่า คุณพระช่วย

ใช่ค่ะถ้าคุณอยากรู้ที่มาของคำนี้ไปดูจ้า
โอ้ยสะบงสะเบิงเปียกเปิด

จะไม่ใช่ผู้ประกาศข่าวแล้วจะเป็นนักแสดงอยู่แล้วคุณผู้ชม
นี่สรุปจะแซวดิฉันหรือแซวนั้น

พาท่านอยู่ข้างบนรถนั่นท่านช่วยอะไรคะ

นี่ต้องบอกไหมความสงสัยของคุณอุ๋ยเนี่ย

โอ้โหพระสงฆ์หลายรูปคุณมาออกร่วมแรงร่วมใจออกแรงกัน
เพราะอะไรมีรถไปติดลมอยู่บนถนนริมทุ่งนา
มันน้ำขังอยู่ตรงนั้นแล้วออกไม่ได้
แล้วทีนี้ในชาวบ้านกับพระสงฆ์ตรงวัดโนนหัวช้างค่ะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ
ท่านก็เลยมาช่วยกันเข็นรถทั้งสองคันขึ้นจากลม
บอกเลยว่าเสียงเชียร์เนี่ยลั่นทุ่งนะจ๊ะ
ชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเต็มไปหมด
บางท่านบอกบางรูปนั่งท้ายรถเพราะอะไรอย่างที่คุณอุ๋ยทัก
ออกแรงเขย่ารถไงจ๊ะ